คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูข่าวนี้หน่อยนะคะแล้วลองบอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีวัยรุ่นสองคนนะคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
จังหวะขี่จะกลับบ้านค่ะก็ไปเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งอะเขาไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งอยู่
เขาก็หันไปมองแค่นั้นนะคะคนขับกระบะที่มีเรื่องกับวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงเนี่ย
ก็หาว่าวัยรุ่นสองคนนี้มองหน้าหาเรื่องเขาจากนั้นขับกระบะไล่ตามเป็นระยะทางสี่กิโลเมตร
จนชนเขาตายอะค่ะชนเขาตายไม่พอลงมาเตะศพซ้ำอีกนะคะโอ้โหจิตใจต้องทำด้วยอะไร
คนขับกระบะรายนี้ล่าสุดถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านรุมประชาธรรมจนหัวแตกหน้าผากแตกไปหมดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลตาตุมในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายภูมิพัฒน์พุทธมาศอายุ สิบแปด ปี กับนายประสิทธิ์มีรีอายุ สิบแปด ปีเหมือนกันนะคะ
สภาพศพสองคนคือกระดูกหักหลายแห่งนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีส้มจอดอยู่ริมถนนมีร่องรอยเฉียวชนที่ด้านหน้าด้วย
คนขับกระบะที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายธนกรสมทองอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านกับญาติผู้ตายเนี่ยพากันรุมประชาธรรมจนหัวแตกหน้าผากแตก
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำส่งโรงพยาบาลก่อนถามญาติผู้ตายว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ทะเลาะกับวัยรุ่นที่สารากลางหมู่บ้านที่พื้นที่ตะบนตาตุม
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ตายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
หลังกลับจากไปเยี่ยมคุณยายที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสังขะ
เขาก็เลยหันไปมองตรงจุดที่มีเสียง
เท่านั้นแหละนายธนกรที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว

ก็หาว่าผู้ตายเนี่ยไปมองหน้าหาเรื่อง
เท่านั้นเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วขับไล่กวดมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายทั้งสองคนนะคะ
เป็นระยะทางสี่กิโลเมตรจนตามทันแล้วไล่ชน
มอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นทั้งสองคนนี้ก็เลยไปชนอัดอยู่กับต้นไม้
แล้วเด็กทั้งสองก็กระเด็นออกมาเสียชีวิต
นายธนกรยังตามไปเตะศพซ้ำอีกนะคะ
เบื้องต้นทางญาติแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็เลยรีบมาตรงที่เกิดเหตุ จับตัวนายธนกรไว้แล้วก็รุมประชาทัณฑ์จนเขาหัวแตกหน้าผากแตก แล้วก็ตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็ตามไปตรวจนะคะแม้ว่าจะส่งโรงพยาบาลก็ต้องตามไปตรวจด้วย วัดปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ครับอือหือ ร้อยสี่สิบเลยนะฮะ เราลงพื้นที่
ไปที่งานศพด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ งานศพของผู้ที่ถูกชนไปเนี่ยนะฮะสองศพนะครับ จัดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะฮะแน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ ได้คุยกับคุณแม่ของนายประสิทธิ์นะครับหนึ่งในสองนะฮะที่เสียชีวิต แม่บอกว่าตอนนั้นรู้ข่าวจากชาวบ้านนะครับ บอกว่าลูกเนี่ยถูกรถชนอยู่ริมถนน ก็รีบออกไปดู ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเจอลูกชายนอน
จมกองเลือดอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าชนกันแล้วเนี่ยยังมาทำร้ายกันต่ออีกเนี่ยนะฮะ ทั้งทั้งที่เขาก็เจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุลงมาทำร้ายด้วยการกระทืบซ้ำอีกหลายทีครับ
ตอนตอนที่เขา ชนกันแล้วค่ะ รู้ทีหลังเขา แม่ก็วิ่งก็ไปเจอ แล้วก็มีคนเยอะแล้ว แล้วมันก็เมา ไปบีบคอเด็กบ้านนั้น ใช่
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับล่าสุดนะครับ
นายธนกรผู้ต้องหาเนี่ย
ยอมรับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุตั้งใจชนจริงนะครับ
โดยอ้างว่าทำไปเพราะโมโหที่ถูกมองหน้า

ตำรวจแจ้งข้อหาตอนนี้แจ้งไว้แล้วคือพยายามฆ่านะครับ
เดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็แจ้งข้อหากันเพิ่มเติมต่อไป

ใช่เพราะว่าแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ